ข่าวนี้หน่อยพี่อุ๋ยคือต้องบอกว่าโอ้โห
แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนแขนหักเย็บสิบหกเข็ม
งงมากคือผู้หญิงคนนึงนะคะเธอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ราชบุรี
แล้วก็แวะมาที่ห้องพักของเพื่อนของเพื่อนที่กาญจนบุรี
อยู่ถูกทำร้ายร่างกายเธอบอกโอ้โหเธอยอมไม่ได้

ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อันนี้เป็นภาพคืนวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
จะเห็นผู้หญิงสองคนเนี่ยค่ะ
เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงสองคนนี้หนึ่งในนั้นนะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจนเขาแขนหัก
แล้วก็กระชากเสื้อผ้าเขาจนขาด
ก่อนที่สองคนที่ก่อเหตุเนี่ยจะหลบหนีออกไป
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็ต้องหาเสื้อมาสวมใส่

แล้วก็พาไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเธอเองก็ถ่ายคลิปแขนข้างซ้าย
ที่ผิดรูปที่มันหักเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
พอคุณหมอตรวจหมอบอกนี่แขนหักนะ
ต้องรีบผ่าตัดดามแขนแล้วก็เย็บไปสิบหกเข็มเนี่ยค่ะดูสิคะ

คือมันเบี้ยวผิดรูปแบบนั้นเลยอะแล้วดู
นี่คือรอยเย็บเป็นทางยาวเลยนะคะ
หลังจากที่เธอได้รับการรักษาแล้วเธอไปแจ้งความทันทีเลย
ที่สพเมืองกาญจนบุรีบอกว่าจะเอาผิดกับคนที่ทำร้ายเธอ
แล้ววันนี้เธอก็ไปที่สพเมืองกาญจนบุรี
พร้อมกับครอบครัวอีกครั้งไปให้ปากคำนะคะ
แล้วตำรวจก็พาเธอไปชี้จุดที่ถูกทำร้าย
ก็คือที่ห้องเช่าตรงนั้นด้วยแต่พอไปถึงเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าของห้องเช่าย้ายออกไปก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
เห็นพฤติกรรมของสองคนนี้ที่เข้าไปในบ้านแล้วก็ทำร้ายเธอ

คืนนั้นที่เกิดเหตุ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย
เธอไปเที่ยวสถานบันเทิงในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
กับเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทชื่อเคนอายุยี่สิบสองปี
เพื่อนเป็นชาวกาญจนบุรีนะคะ
ไปกับเคนเสร็จปุ๊บอะร้านจะปิดแล้ว
เธอกับเคนก็เลยไปที่บ้านของเคนที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่ไปบ้านเคนเสร็จปุ๊บก็พากันไปที่ห้องเช่าของอาม
ซึ่งก็คือห้องที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะจังหวะที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ยนะ
อยู่ผู้หญิงสองคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาบอกเป็นรุ่นพี่
ก็เดินเข้ามาในบ้านเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยรูปร่างค่อนข้างท้วมใหญ่ใหญ่หน่อย
สวมหน้ากากอนามัยพอสองคนนั้นเดินเข้ามาในห้องเสร็จปุ๊บก็ปิดประตูเลยแล้วถามเธอว่ามาทำอะไรมาทำไมตามเคนมาใช่ไหม เธอก็ตอบไปตามตรงว่าอ๋อใช่ก็ไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมากำลังจะเปิดแชทให้ดูว่าเออไปเที่ยวกับเคนมาเป็นเพื่อนสนิทกัน เธอบอกยังไม่ทันจะเปิดแชทให้ดูเลย โดนหอ่า นึ่งดอกเข้าหน้าเลยค่ะ ถูกเตะเข้าหน้า อื้อหือ
หลังจากนั้นตามมาอีกรัวๆเลยเข้าที่หน้านี่แหละเธอก็เลยยกมือขึ้นมาปิดบังใบหน้า มันก็เลยเข้าที่แขนไงคะ หลังจากนั้นเธอบอกว่าแล้ววันนั้นน่ะ
ใส่กระโปรงเธอถูกกระชากกางเกงในออก
อีกคนก็ดึงเสื้อถอดยกทรงคือเอาง่ายจับเธอแก้ผ้าเลยอะ
แล้วหลังจากนั้นสองคนนั้นก็เดินออกไปค่ะเธอบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่เธอถูกรุมทำร้าย
ถูกจับแก้ผ้าเนี่ยมีคนถ่ายรูปเธอไว้หรือเปล่า
พอตั้งสติได้เธอก็เลยรีบโทรศัพท์ให้แฟนมารับนะคะ

แต่เธอขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่
หลังจากที่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้เนี่ย
กุมภาพันธ์ถึงวันนี้สิบหกมีนาคมนี่นะ
บอกว่าคู่กรณีไม่เคยเดินทางเข้ามาพูดคุยอะไรเลย
ส่งแค่ข้อความบอกว่าขอโทษ

แขนข้างซ้ายของเธอมันจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
เหมือนเดิมก่อนที่จะถูกทำร้ายหรือเปล่า
ทุกคนก็เข้าไปในห้องกันหมดเลยนะคะแต่ไม่มีใครช่วยหนูเลย มีการขอโทษกัน ว่าแบบ เหมือนขอโทษที่แบบต้องแบบให้แบบ
ทำให้มาเจอแบบนี้ค่ะ พิมพ์มาค่ะ ใช่ คือโทรมาขอโทษ พิมพ์ในแชทนะ แต่คนอื่นไม่มี คนอื่นไม่มีค่ะถ้าที่ขอโทษก็มีแค่คนชื่ออาร์มแล้วก็เคน
ที่แบบมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูก็ยืนยันว่าจะ
ทางสพเมืองกาญจนบุรีก็บอกนะคะว่าพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ตอนนี้เชิญตัวผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งมาสอบสวนแล้ว

แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ

ตอนนี้มีการออกหมายเรียกให้เข้ามาสอบปากคำแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ